แล้วก็รองนายกวิศนุก็ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน
ว่ายังไม่ใช่เป็นการประชุมคอรมอของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เป็นครั้งสุดท้าย
เพราะยังต้องทำงานต่อไปจนกระทั่งจะมีรัฐบาลใหม่นะครับ
แล้วก็กว่าจะรัฐบาลใหม่แถลงนโยบายต่อรัฐสภาด้วย
วันนี้ผู้สิทธิ์ข่าวไปตามสัมภาษณ์ทั้งบิ๊กตู่บิ๊กป้อมบิ๊กป๊อก

ซึ่งทั้งสามคนหลังมีรายชื่อติดโผล่คอรมอ
ช่วงวันหยุดมีโผล่ออกมาว่าแต่ละคนจะได้รับตำแหน่งอะไรนะครับ
ไปถามพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีก่อน
เมื่อเช้าท่านก็มาถึงที่ธรรมเนียบรัฐบาล
เพื่อที่จะเตรียมเข้าประชุมคอรมอ
ผลไม้ไทยอร่อยที่สุดในโลกนะครับ
แต่ว่าก็มีการหันมาพูดกับผู้สื่อข่าว
เพราะผู้สิทธิ์ข่าวพยายามจะสอบถามเรื่องของการฟอร์มทีมจัดตั้งรัฐบาล
พลเอกประยุทธ์ ถามกลับสั้นด้วยสีหน้าเรียบเฉย
ถามผู้สื่อข่าวว่ารักใครเป็นนายยกรัฐมนตรีล่ะ

ฟังเสียงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหน่อยครับ
แค่นี้แหละฮะตอบเบาแบบนี้แหละนะครับ
ผู้สื่อข่าวบางคนก็ไม่ได้ยินบางคนก็ไม่ได้ยิน

เนี่ยวันมีแต่ข่าวทะเลาะกัน

ค่ะแต่ว่านี่ที่ตอบนักข่าวเนี่ยนะคะ

เรียบมาก ดูครับ ดูอีกคนนึงไหม ไม่เรียบเฉยค่ะ มูดดี้เลยค่ะ

แต่เป็นการตอบคำถามแบบเดิมคำตอบเดิม
นั่นก็คือไม่รู้ไม่ตอบไม่ได้ไปอะไรประมาณอย่างนี้ค่ะ
เราจะได้ยินจากปากของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
ช่วงนี้อยู่บ่อยๆเนี่ยนะคะ ซึ่งทางด้านพลเอกประวิตรรองนายกรัฐมนตรี ใช่ฮะ

ก็ปฏิเสธกรณีที่มันมีข่าวออกมาว่าแกนนำพรรคประชาธิปัตย์
ไม่ว่าจะเป็นนายจุลินลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพัก
นายเฉลิมชัยศรีอ่อนเลขาธิการพักเข้าไปพบ
เพื่อที่จะหารือเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาล
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมวันนี้พอบิ๊กป้อมเดินทางมาถึง
คือทางด้านทหารคนสนิทเขาก็แจ้งไง
รายงานเลยบอกว่ามีสื่อมวลชนรอสัมภาษณ์นะครับท่าน
ใช่แล้วก็บอกหัวข้อไปด้วยทีนี้พอพลเอกประวิทย์ลงจากรถเท่านั้นแหละ
สีหน้าก็หงุดหงิดแล้วก็เลยตอบเสียงเข้มเสียงดังเลยนะว่าไม่ตอบ

หลังจากนั้นสื่อมวลชนก็เลยถามต่อถึงความคืบหน้าการจัดตั้งรัฐบาล
พลเอกประวิทย์ก็บอกว่าไม่รู้เรื่อง
ทีนี้พอถามว่ามีข่าวว่ามีแกนนำไปคุยใช่ไหม
ซึ่งท่านก็บอกไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่ได้ไป
แล้วก็เดินผ่านวงสัมภาษณ์สื่อเนี่ยค่ะ
ช่วงนี้เนอะไม่รู้ไม่ตอบนะฮะ

พลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ก็ได้พูดถึงกระแสข่าว
ที่จะได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอีกครั้งหนึ่ง
ถ้าเกิดว่าคั่วพลังประชารัฐตั้งรัฐบาล
เรื่องนี้เนี่ยนะคะทางด้านบิ๊กป๊อกเนี่ยก็บอกว่า
จะต้องให้เกียรตินายกรัฐมนตรีคนต่อไป
ที่จะมีการหารือกับพักร่วมรัฐบาลตามขั้นตอน
ส่วนจะร่วมทำงานกับพลเอกประยุทธ์ไหมเนี่ย
ถ้าเกิดได้นั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีอีกสมัย
อันนี้เดี๋ยวรอให้มันเกิดขึ้นก่อน
เป็นนายกรัฐมนตรีและจะพูดคุยกันอย่างไรให้เกิดการลงตัวได้นะครับระหว่างพูดคุยนั้นก็จะมีคนที่ตั้ง เป็น เป็นอย่างที่ท่านทราบเป็นข่าวลือเป็นอะไรกันไปนะครับแต่ว่า
ต้องให้เกียรติท่านคนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี จะจัดใครลงทำงานอย่างไรต้องรอดูก่อน
ใครจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปนะครับ

รองนายยกรัฐมนตรีรองวิศนุเครืองามนะครับ

รองนายยกรัฐมนตรีอีกครั้งในรัฐบาลชุดต่อไปหรือไม่

เมื่อช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณก็ยังเป็นรองนายกฝ่ายความมั่นคง
นายสมคิตจาตุศรีพิทักษ์ยังเป็นรองนายกฝ่ายเศรษฐกิจนะครับ
แล้วก็ทางด้านของรองวิศนุเครืองามยังได้เป็นรองนายกฝ่ายกฎหมาย

รัฐมนตรีมหาดไทยนายดอนประมัติวินัยตำแหน่งเดิม
รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศอะไรแบบนี้นะครับ
รองนายกวิศนุบอกว่ายังไม่รู้เลยเรื่องนี้
โดยรายชื่อรัฐมนตรีที่ออกมาขณะนี้เป็นเพียงโผล่จากสื่อเท่านั้น

เพราะว่าถ้าจะมีการประชุมต่อ
รัฐบาลชุดนี้ก็ยังต้องประชุมรอจนกว่า
รัฐบาลชุดใหม่จะแถลงนโยบายต่อรัฐสภานู้นนะครับ
นี่คือการเมืองเราก็สืบต่อมาจากที่
อาจารย์สุภาพคลี่ขจายขยายไปเมื่อช่วงต้นรายการ
ใช่ค่ะคือสัปดาห์นี้ก็ต้องติดตามกันยาวต่อเนื่องเลย